กรณีที่พลทหารเรือเล่นตะกร่อแล้วก็ขาหัก
ทีนี้ก็ต้องไปเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม
และปรากฏว่าทางหมอตรวจพบอาการคล้ายกับเป็นโควิด สิบเก้า
และมีการส่งตรวจในห้องแล็บพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้
นั่นคือการส่งตรวจครั้งแรกนะฮะ
ก็เลยมีการตรวจทบทวนกันอีกครั้งนะครับเป็นครั้งที่สอง
ก็ส่งตัวทางห้องปฏิบัติการ ห้า พฤษภาคม
ผลไม่พบเชื้ออ้าวครั้งที่หนึ่งพบเชื้อครั้งที่สองไม่พบเชื้อ
ทีนี้ครับก็เลยเป็นที่มาที่ทางทัพลูกประดูกบอกว่า
รอผลครั้งที่สามแล้วกันจะได้ชี้ชัดออกไปว่า
พลทหารเรือรายนี้นายนี้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าหรือเปล่านะครับ
ล่าสุดนะฮะพลเรือโทประชาชาติสิริสวัสดิ์รองเสนาธิการทหารเรือ
แล้วก็โฆษกองทัพเรือออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่า
ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ในครั้งที่สาม
ยืนยันว่าพลทหารสุรเดชแสงจันทร์สังกัดฐานทัพเรือกรุงเทพ
ไม่พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
ทั้งในการตรวจเชื้อจากลำคอและการตรวจจากผลเลือดนะครับ
โดยสาเหตุที่ต้องตรวจถึงสามครั้งเนื่องจากการตรวจโดยวิธีปกติ
ด้วยการตรวจเชื้อในลำคอที่ห้องแล็บของโรงพยาบาลเดิม
ในครั้งที่หนึ่งนะครับที่เข้าไปรักษาทั้งอาการขาหักจากการเล่นตะก้
แล้วก็ตรวจเชื้อ และครั้งที่สอง ตรวจวันที่ห้าพฤษภาคม
ผลมันขัดแย้งกันดังนั้นเพื่อให้ได้ผลยุติ
จึงมีการตรวจเพิ่มอีกวิธีหนึ่งด้วยการนำเลือดของคนไข้
ส่วนกำลังพลที่เป็นผู้เกี่ยวข้องใกล้ชิดกับพลฐานเรือรายนี้
ก่อนหน้านี้มีทั้งคนที่เล่นตะก้อด้วยกันอยู่ในวงตะก้อเดียวกัน
แล้วก็มีเพื่อนทหารเรือเนี่ยนะครับ
ก่อนหน้านี้ถูกกักตัวเองเพื่อให้สังเกตอาการ
จากนี้ก็เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับไปปฏิบัติหน้าที่ตามปกติแล้วนะครับ
สำหรับการตรวจหาเชื้อของพลทหารสุรเดชนั้นเกิดขึ้นหลังจากพลทหารรายดังกล่าว
อย่างที่บอกไปเข้ารับการรักษาอาการบาดเจ็บจากการที่เล่นตะก้อแล้วก็ขาหัก
แล้วก็แพทย์ได้ทำการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยเพราะว่ามีการพบอาการที่ใกล้เคียงนะ
เป็นไข้อะไรเนี่ยนะครับก็เลยตรวจหาเชื้อ
แล้วก็การตรวจเชื้อครั้งที่หนึ่งปรากฏว่าพบเชื้อโควิด
ครั้งที่สองไม่พบเชื้อโควิด
ครั้งที่สามนะฮะแน่นอนสุดแล้วก็คือไม่พบเชื้อโควิดแล้วนะครับ